ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูวินาทีระทึกที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวในบ้านหลังหนึ่ง ค่ะ
เขาก็มาเล่นน้ำสงครานกันอยู่หน้าบ้าน อยู่ดีดีมีรถกระบะคันหนึ่งนะฮะ
พุ่งตรงแบบเสียหลักแล้วก็ตีโค้งฟื๊บ เข้ามาถึงประตูหน้าบ้านอะ
นี่ฮะ นี่นี่เข้ามาในบ้านเลยไหมคะเนี่ย สาดเข้าไปนู่นเลยอะ โอ้โห
แล้วดูปฏิกิริยาของคนที่อยู่แถวตรงหน้าบ้านเห็นไหมเขารู้ตัวนะ
โชคดีจริงนะ โชคดีมาก
ที่เขาคงจะเห็นแล้วว่าไอ้คันนี้มันมาแน่
เห็นไหมพอเขาเห็นเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่นั่งอยู่สองคนข้างหน้าเนี่ย
จูงมือกันวิ่งเนี่ยอืมมันเสียหลักเทไปทางนู้นแล้วมัน แล้วมาเร็วมากนะ
ใครเห็นก็ต้องบอกรอดตายมาได้นี่เดชบุญจริง

ครับ วันนี้เราตามให้หมดแล้วนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีทั้งเจ้าของบ้านนะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ คนที่เป็นคนขับรถกระบะ
เดี๋ยวมาฟังกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะอ่าดูอีกมุมหนึ่ง

ก็เลยรีบวิ่งหลบกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นอะไรไป จะรับผิดชอบกันได้ยังไง เมาก็นอนหรืออยู่กับที่ไม่ใช่มาขับรถแล้วเป็นแบบนี้ เคสนี้เมาแล้วขับครับเป่าแอลกอฮอล์วัดได้สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิกรัมเอืม ปอร์เซ็นต์ แต่เราตรวจสอบทางตำรวจให้แล้ว สูงมาก
อยู่ดี เพราะเอิญคนโพสต์อาจจะสับสนตัวเลขนิดนึง แต่มันก็เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไปเยอะมากใช่ ก็ ยังมี ค่ะ ก็เกินมาร้อยห้าสิบ
ข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่เขาโพสต์คลิปนะบอกว่าจริงอยู่กันหลายคนในคลิปแรกอาจจะดูเหมือนมีคนไม่เยอะเท่าไหร่คลิปที่สองเนี่ยเห็นชัดว่าอยู่กันหลายคนในบ้าน
สิ่งที่ทำให้ผมโมโหเพราะพ่อแม่ญาติพี่น้องของผมอยู่กันเยอะมาก
ถ้าทุกคนโดนชนคงเป็นอะไรที่สะเทือนใจมาก
ทุกคนปลอดภัยโชคดีที่มีสติหลบรถทัน

เราไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเจ้าของบ้านนะฮะ
เขาเป็นร้านขายเหล็กแล้วก็ขายของชำด้วยนะครับ
ชื่อว่านายประวิทย์ผิวคำอายุสามสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านเกิดเหตุ ชื่อว่าร้านภูวเดช งานเหล็กนะฮะ นี่ แล่นเข้ามา นี่ประมาณ แปดสิบ คนที่อย
บ้านก็อยู่ริมถนนบ้านคำไฮใหญ่ท่าศิลาบ้านแดง
ตำบลเหล่าแดงอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลรัชธานี
คุณประวิทย์บอกว่าวันที่เกิดเหตุก็คือเย็นสิบสามเมษายน
ตอนนั้นมีคนอยู่ในร้านทั้งหมดสิบเอ็ดคนส่วนหนึ่งนั่งเล่นสาดน้ำอยู่ที่ข้างหน้าร้าน
อีกส่วนนั่งคุยกันอยู่ในร้านที่เป็นขายของชำด้วยนะครับ แล้วก็เป็นขายเหล็ก นะฮะ
นั่งเล่นกันอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่ข้างร้านก็มีจู่ได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องยนต์มาก่อนเลย
คือในคลิปมันไม่มีเสียงแต่เขาได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องยนต์มาก่อนเลยดังมาก
แล้วรถกระบะสีดำคันนี้นะฮะเป็นทะเบียนงองูททงห้าหนึ่งศูนย์ชนบุรี
ก็พุ่งเข้ามา ตามภาพที่ท่านเห็นเลยนะครับ
ชนเข้ามาในร้านเลยนะครับ ด้านข้างรถฝั่งคนนั่งนี่ก็เวียงปะทะกับเสาปูนของร้าน
รถยังไม่หยุดพุ่งไปชนเสาเหล็กตรงจุดขายเหล็กอีกก่อนที่รถจะหยุด
ผู้คนในร้านในบ้านนี่ก็กระโดดหนีกันหมดทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
แต่ก็มีสามคนนะที่บาดเจ็บเล็กน้อย
จากเรื่องของสิ่งของสิ่งของที่มันตกหล่นกระทบมาใส่
แต่ทุกวันนี้ทุกคนยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
ก่อนรถสิมาประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับ
ก็เห็นเห็นรถเสียงดังแฮง
เสียงดังแฮงก็พากันตกใจผวาแล้ว
รถจะสแลบเข้าไปฝุ่นก่อน
แล้วก็พุ่งเข้ามาโดยความเร็วสูงประมาณแปดสิบครับ

คนที่อยู่อยู่ในนี่จะมีอยู่สี่คนนะ

จุดแรกจะเป็นไอ้จักรยาน
จักรยานก็ทิ้งจักรยานแล่นหนี

เขามานี่จะเป็นพวกตู้แซ่

ที่นี่จะมันตะเอ่อมันกระแทกต้นนี้
กระแทกต้นนี้แล้วรถจะเลี้ยวไปข้างพุ่น
ไปถึงตัวนั้นไปไปแบกสั่นเล็ก แบกสั่นเล็ก
เราไปถึงเสาต้นนั้น
ไปหยุดอยู่ต้นที่มันงอครับ
ทีนี้ไปดูบริเวณที่เกิดเหตุ
ตรงถนนเลยเนี่ยจุดที่รถเสียหลัก
เป็นทางโค้งแล้วก็เป็นทางตรงเลยค่ะตรงนั้นมีรอยลากบริเวณไหล่ถนนที่เป็นดินด้วย
คาดการณ์ว่ารถเนี่ยคงเสียหลักแล้วก็จะพุ่งตกถนนคนขับเห็นแบบนั้นเลยหักพวงมาลัยรถกลับขึ้นมา
แต่ด้วยความที่รถแล่นมาด้วยความเร็วอะค่ะพอหักปุ๊บรถมันก็เลยเหวี่ยงตัวเอง
พุ่งเข้ามาในร้านขายเหล็กเลยทำให้คนที่อยู่ในร้านในบ้านเนี่ยต้องกระโดดหนีตายกันจ้าละวัน
นางสาวปนัดดาบุญเพิ่มวัยสิบเจ็ดปีที่เห็นใส่เสื้อยืดสีดำลายขวางอะค่ะ
คนนี้แหละคือคนที่นั่งอยู่หน้าร้านเกิดเหตุเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นกำลังชวนเพื่อนวัยเดียวกันจะขับรถกลับบ้านที่อยู่ห่างไปไม่ไกล อยู่ๆเนี่ยเห็นรถกระบะคันนี้พุ่งตรงเข้ามาหาเลย
โชคดีมากที่เห็นก่อนถึงกระโดดหลบออกมาได้
ไม่ถูกชนก็จริงแต่ก็ไม่ใช่ไม่เจ็บนะคะถูกของตกใส่บาดเจ็บไปเหมือนกัน
อยากฝากบอกทุกคนเลยใครดื่มเหล้าขอร้องอย่าขับรถได้ไหมมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะ
กำลังจะกลับบ้าน ก็ได้ยินเสียงรถ
ดูท่าทีว่ามันมาไม่ดีแน่นอน ก็เลยรีบวิ่งหนีค่ะ
รู้สึกยังไงตอนนั้นที่เราเห็นรถวิ่งมาหาเรา ตกใจค่ะ ว่ายังไงก็ไม่รอด
เพราะเรารู้ว่าคนที่เขาขับรถเนี่ยเขาเมานี่
เมาค่ะหนูเห็นแต่เขาหมุนพวงมาลัยอยู่ค่ะ ถ้าเมาแล้วขับก็ไม่ควรขับรถนะคะ
ก็จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน สร้างความ เสียหายให้คนอื่นค่ะ
ส่วนคนขับรถกระบะนะครับชื่อว่านายชัยวัดเดชคำภูอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวบ้านวาปีตะบนเหล่าแดง บ้านอยู่ห่างจากหมู่บ้านที่เกิดเหตุไป
สองสามกิโลฮะ อ่าเป็นคนแถวนั้นนั่นแหละ อ้าวไม่ไกลเลย
ตำรวจสพดอนมดแดงก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็วัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะครับก็สูงสองร้อยเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นะฮะ คุมตัวไปดำเนินคดีแล้วแล้วก็ยึดรถเอาไว้แล้วนะครับ
ตามมาตรการในช่วงสงครานนะครับ นายชัยวัฒน์คนขับรถกระบะ
แล้วรถเสียหลักพุ่งไปชนร้านอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ
พนักงานสอบสวนยึดรถเอาไว้นะครับแล้วก็แจ้งข้อหา กำลังรอผลการแจ้งข้อหาอยู่
เพราะว่าต้องรอผลการตรวจวัดแอลกอฮอล์จากทางโรงพยาบาลอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
แต่ยังไงเมาแล้วขับเนี่ยคงโดนแน่อยู่แล้วรอผลอาการบาดเจ็บของคนในร้านด้วย
แล้วก็ให้เจ้าของร้านรวบรวมความเสียหายมาแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องของค่าชดใช้ความเสียหายด้วย
เป็นคดีทางแพ่ง ก็นัดหมายกันไว้สิบแปดเมษายนนี้
คดีอาญาอันนี้โดนแน่นอนแน่อยู่แล้วนะเรื่องเมาแล้วขับอันนี้
ที่เหลือคือเรื่องของการทำให้คนอื่นบาดเจ็บที่ต้องรอผลจากทางแพทย์ก่อนนะครับ